เรามาสรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดกันอีกครั้ง
ว่ามีตัวเลขสะสมเท่าไหร่ในบ้านเราแล้วก็มีผู้ป่วยใหม่เท่าไหร่
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองเมื่อเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกของสบค.
หรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ก็แถลงออกมาถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่ามีผู้ป่วยใหม่จำนวน ยี่สิบแปด ราย
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
หรือว่าผู้ติดเชื้อเดิมก็รวมทั้งสิ้น สิบแปด ราย
กลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
อย่างเช่นกลุ่มที่ไปสารที่ชุมนุมชน
มีอาชีพเสี่ยงแล้วก็กลับจากต่างประเทศ
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์มีเจ็ดราย
โดยถ้าเจาะเข้าไปดูที่บุคลากรทางการแพทย์

แล้วก็กลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
มีทั้งสิ้นยี่สิบแปดราย
โดยมีที่สตูนสองรายแล้วก็ที่ยะลาหนึ่งราย
อันนี้กลับมาจากอินโดนีเซียนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีการพบผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบ ราย
รวมแล้วรักษาหายไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตมีเพิ่มขึ้นอีกสองรายนะครับ
เท่ากับบ้านเรามีผู้ป่วยสะสม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่สิบ รายแล้ว
โดยผู้เสียชีวิตรายที่ สามสิบเก้า เป็นชายไทยนะครับ อายุ ห้าสิบหก ปี
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้
แล้วก็เริ่มป่วยวันที่เจ็ดมีนาคม
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดสมุทรปราการ
วันที่ สิบสี่ มีนาคมมีอาการไข้สูงไอหอบเหนื่อย
และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเหนื่อยหอบมากขึ้น
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจนกระทั่งเสียชีวิตวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบ ของประเทศไทย
เป็นชายชาวไทยอายุ สิบสาม ปี เป็นพนักงานบริษัท
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานไตวายเรื้อรังและไขมันในเส้นเลือด
ป่วยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
แล้วก็พบแพทย์กลับบ้านไปแต่อาการไม่ดีขึ้นนะครับ
มาพบหมออีกครั้งที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานคร
โรงพยาบาลเดิมในวันที่ห้าเมษายน
เป็นผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยว่าปอดติดเชื้อส่งตรวจโควิด สิบเก้า
จากนั้นวันที่เก้าเมษายนอาการแย่ลง
แล้วก็เสียชีวิตวันที่ สิบสาม เมษายนจากภาวะหายใจล้มเหลวนะครับ
แล้วก็สรุปกันอีกครั้งนะครับว่าผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้นในบ้านเรา
รายรักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย
กำลังรักษาอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สี่สิบ ราย
นะครับนี่เป็นข้อมูลล่าสุดประจำวันนี้นะฮะ